ที่นี่ชาวบ้านเขาเน้นเข้าร่วม
แต่ไม่เน้นแข่งขันไม่เน้นรางวัล
จะมันขนาดไหนไปติดตามกันหน่อยครับ
ต้องบอกว่าไม่เน้นแข่งขัน
ไม่เน้นผลงานผลรางวัล
แต่เน้นความเละเทะนี่นะฮะ
ความบันเทิงของเพื่อนเป็นหลัก ไม่ใช่ของเรา

ไปดูหน่อยว่าเขาแข่งอะไรกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมฮะนักกีฬาแต่ละคน
สู้ชีวิตสุดเริ่มต้นด้วยกัน

แต่ว่าเขาขูดขูดเพื่อให้ได้จำนวนที่ต้องการก่อน
ขูดดีระวังขูดมือตัวเองนะครับ
งานนี้นอกเหนือจากการมีการแข่งขันขูดมะพร้าวแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งการแข่งขันคือการแข่งขันปิดตาแต่งหน้ากินกล้วย

คือคนที่เขาจะต้องปิดตาเนี่ยคือคนที่จะต้องแต่งหน้านะ
ส่วนคนที่โดนแต่งไม่ต้องไปตามหรอกครับ
แล้วคนที่ถือกล้วยก็คือปิดตาอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องนี่เห็นไหมปิดตาแล้วก็ป้อนกล้วยเสร็จป้อนอะไรต่อ

ดูดไปจะได้ไม่ติดคอเมื่อกี้กินกล้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ เอามาอีก มาอีก มากินนมต่อ เออ เอา
ยังไม่หมดกินอะไรต่อ

โอ้โห

บับบับบับเข้าไป
โอ้โหดีจริงดีจริง

ของถนัดอันนี้อันนี้ตบคอตบหลัง

สักพักตบแรงพรวดออกมาหมดเลย

แล้วแต่มันคือเทคนิคในการแข่งขันของแต่ละทีม

บอกเลยว่าสนุกสนานสนุกแน่นอนครับกับ

เป็นการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เขาจัดที่ลานหน้าเทศบาลตำบลตำรุ ตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ช่วงการเปิดงานนี่น้องๆหนูๆ ได้เข้าร่วมด้วยนะ น่ารักจังเลย

ผมบอกเลยนะเสื้อผ้าไม่เท่าไหร่แต่เอวแต่ละคนดีมาก

ทั้งหมดทั้งมวลจัดขึ้นเพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยได้มาร่วมกันทำกิจกรรม
ให้รักสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
ไม่เน้นเรื่องผลการแข่งขันครับ